ก็ถูกตัดสินกศธชเพิกถอนใบอนุญาตทั้งสองใบของไทยทีวี
เมื่อวานนี้เจ๊ติ๋มออกมาแถลงข่าวเป็นครั้งแรก
เปิดใจเลยนะคะว่าทำไมถึงยุติการออกอากาศ
ทำไมถึงยอมไม่ถูกเพิกถอน แล้วก็ทำไมถึงตั้งใจเดินหน้าฟ้องร้องกสทชด้วยค่ะ
นางพันธิพาสกุลตชัยหรือว่าเจ๊ติ๋มทีวีภูนะคะ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยทีวี
เจ้าของใบอนุญาตสองใบที่ถูกเพิกถอนก็เปิดแถลงข่าวค่ะ
ชี้แจงชัดเจนเลยว่าสาเหตุที่ขอยกเลิกช่องทีวีดิจิตอลทั้งสองช่องเนี่ย
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.
ไม่สามารถเปลี่ยนผ่านทีวีดิจิทัลได้สำเร็จ

ไม่เป็นไปตามแผนงานที่วางเอาไว้ค่ะ
ถ้าตามหลักจริงๆแล้วเนี่ยครับกสทชจะต้องนำคดีไปฟ้องศาล
จนกว่านะครับคดีหรือจะมีคำพิพากษาของศาลถึงที่สุดให้เราจ่าย
ในเมื่อยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดไม่จำเป็นที่เราจะต้องจ่าย
เร่งระงับจ่ายค่าประมูลใบอนุญาตทีวีดิจิทัลรอบที่สามนะ
เพื่อที่ผู้ประกอบการที่เหลืออยู่เนี่ยจะได้อยู่รอดได้
ส่วนตัวเองเจ๊ติ๋มบอกว่าน่าจะมีอีกหลายรายแหละ
ที่ต้องการอยากยุติออกอากาศค่ะ
พี่หมดไปพันกว่าล้านรายได้ไม่ต้องพูดถึงเลยเดือนละสามล้านถึงหรือเปล่า
ทุกคนก็รู้คนทำดิจิทัลตอนนั้นปีแรกเดือนละสามล้านยังไม่ถึงเลยค่ะ
ทั้งปีเราได้เงินอยู่ไม่ถึงสามสิบล้าน
เรื่องนี้นะคะทางไทยทีวีเองมีการยื่นคำร้องต่อสารปกครอง
เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว เพื่อขออำนาจศาลคุ้มครองในเรื่องการเรียกเก็บหลักทรัพย์ค้ำประกัน
หรือว่าแบงค์การันตีที่ได้ทำเอาไว้กับธนาคารกรุงเทพค่ะ
โดยสารจะนัดไต่สวนนัดแรกในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งเจ๊ติ๋มก็บอกว่ามีโอกาสชนะคดีค่อนข้างเชื่อมั่นเลยทีเดียว
ส่วนแบงก์กรุงเทพเองก็ออกมาชี้แจงนะคะว่า กสทช สามารถขอยึดแบงก์การันตีได้ตามเงื่อนไขที่ตกลงไว้กับธนาคาร
โดยให้ทำหนังสือส่งมาตามขั้นตอน จากนั้นเนี่ยทางธนาคารก็จะส่งหนังสือไปยังไทยทีวี
เพื่อขอชำระเงินตามที่กสทชร้องขอ และถ้าหากว่าไทยทีวีไม่ยินยอมเนี่ย
ก็สามารถแจ้งกลับมาให้ธนาคารระงับการจ่ายได้ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของทางธนาคาร
ซึ่งทุกวันนี้ไทยทีวีและโลก้าก็ยังอยู่ในสภาวะจอดำสนิทนะคะ
เพราะว่ากศธชก็เคยส่งหนังสือแจ้งไปยังไทยทีวีให้รับทราบแล้ว
ว่าต้องชำระเงินค่างวดใบอนุญาตที่ค้างอยู่ก่อน ก่อนที่จะคืนใบอนุญาต
บริษัทก็ไปดำเนินการฟ้องร้องต่อสาร
เรื่องนี้พันเอกนทีสุกลรัฐ ประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
และกิจการโทรทัศน์ก็เลยบอกว่านะคะ
ขั้นตอนนี้ถือเป็นหน้าที่ของสำนักงานกสทชแล้วที่จำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
คือตอนนี้มีกระแสข่าวว่าเจ๊ติ๋มทีวีพูล้มละลาย

เมื่อวานนี้เจ๊ติ๋มออกมายืนยันด้วยนะคะว่าไม่ล้มละลายแน่นอน
เพราะกว่ากระบวนการฟ้องร้องจะยุติมันใช้เวลา
และบริษัทไทยทีวีเป็นผู้เสียหาย ฟ้องกสทชเรียกค่าเสียหายกว่าพันล้านบาท
ก็ต้องรอให้สารตัดสินว่าจะเป็นอย่างไร
กระแสข่าวที่บอกว่าเจ๊ติ๋มล้มละลายเจ๊ติ๋มบอกว่ามันไม่ดีเลยนะ
มันไปส่งผลกระทบกับธุรกิจอื่นของเจ๊ติ๋มด้วย
ติ๋มยืนยันว่าไม่ปลดพนักงานของไทยทีวีนะคะ
คือตอนนี้เปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจไปเป็นทีวีดาวเทียมไปเป็นเรื่องของออนไลน์
พนักงานก็คงจะต้องปรับตัวทำงานหนักมากขึ้น
ตอนนี้กำลังดูเรื่องของข้อกฎหมายที่กศธชเพิกถอนใบอนุญาต
ห้ามทำธุรกิจสื่อโทรทัศน์ แต่ว่าช่องดาวเทียมเป็นธุรกิจของลูก
ซึ่งลูกบรรลุนิติภาวะแล้วเป็นคนละนิติบุคคลกัน
ซึ่งก็น่าจะสามารถทำธุรกิจต่อไปได้ค่ะ